เราจะนำเสนอผู้หญิงที่น่าสวยที่สุดในโลก

โอ้โหเราแค่ประมาณสักสิบอันดับก็พอ

พอหนึ่งครบปีปั๊บในปีที่ผ่านมาเนี่ยคือปี
จัดอันดับเลยว่าผู้หญิงคนไหนเนี่ยที่จะ

ถ้ายี่สิบมันก็มีเม็กซิโกมีญี่ปุ่นฝรั่งเศส

สหรัฐไต้หวันสวีเดนเคนย่า

นะคะได้จากประเทศ

อังกฤษเรียกซะยาว

โอเคไหม เดี๋ยวให้ครบ ได้ หนูตื่นเต้นมากหนูอยากรู้มาก

พี่ขัดคอหรือพี่อะไร

ไม่ใช่ เนี่ย

ถูกบ้าอะแปดจากสหรัฐอเมริกา

ดูสิดูหน้าอันนี้คืออันดับแปดนะ

คนนี้นี่เป็นดาราหนังพี่เล่นหนังเก่งมาก

อันดับหกสหรัฐกับฟิลิปปินส

ดับหกนี่สวยลิซ่า หน้าคล้ายๆแขกๆเนอะ
สหรัฐเป็นลูกครึ่ง ฟิลิปปินส์กับสหรัฐ ชอบ มากเลย สวยมากคนนี้ สวยจริง ใช่ไหม ชอบเลยสิ

คือไม่นึกว่าจะมี

ไม่ได้นึกเลยนะว่าเมียเมอก็ดูอยู่

แค่ดูรูปแค่

อันนี้ผมไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่หน้าสวย

ดุล ชื่อ ชื่อเขา ดันหรือดุลก็ได้

เกากาโด แก้ว นี่ ไม่ใช่

แก้วแก้วแก้ว หน้าเหมือนฝรั่งอะพี่ม้า

แต่คุณรู้ไหมว่าอันดับหนึ่ง

จากทวีปไหนแกก็ต้องไม่รู้สิ ไม่รู้

เป็นนักร้องใช่ไหม อิมจินอา ใช่

ขอบอกว่าอันดับที่

ชอบไหม ชอบ

แล้วก็อันดับน้อยกว่าปอย

ใหม่ดาริกา ดาวิกา

คนที่พี่ไปวิจารณ์เขาตอนตั้งฉายา

ไปหนึ่งในร้อยเนี่ย ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ ไอพี่ม้าอย่างอย่างแบบว่าอย่างแบบว่าไงตาต้องครึ่งหนึ่งของหน้าอะไรอย่างงี้ป่ะ นี่
ง่ายมากเธอเรียนวาดรูปอะเธอก็ทำให้ได้ครึ่งหนึ่ง อันนี้พี่วาดหน้าสไปเดอร์แมนเหรอ

อันนี้ครึ่งหนึ่ง อันนี้ครึ่งนี้ก่อน

คนที่แบบว่าหน้าตาสวยเนี่ย

อย่างเช่นอย่างนี้นะต้องอย่างนี้ก่อน
สมมุติเดี๋ยวก่อนเอาอันแรกลูกตาก่อนใช่ไหม
ลูกตาทั้งสองข้าง

และสองข้างนี้ต้องอยู่ระหว่างตรงกลางได้เท่า
ชิดไปหรือห่างไปไม่ชิดไปไม่ห่างไป
บางคนตาชิดไม่สวยห่างก็ไม่สวย
ดังนั้นเนี่ยสองอันนี้เท่ากัน
ก็มาวางไว้ตรงกลางให้เท่ากันได้ด้วย

ออกมาจะเป็นผู้ชายหล่อจมูกปากเดี๋ยวก็ไล่กันไป
ใช่จมูกปากปากก็ต้องให้จังหวะนี่ไง
อันนี้เป็นสามแล้วก็เป็นอันนี้อีก แล้วอีกครึ่งหนึ่ง

แล้วอย่างนี้ก็ทำถ้าเกิดทำศัลยกรรมมาอย่างนี้
ติดได้ไหมติดเข้าไปอย่างนี้ได้ไหม

เขาก็เอาทำมาให้สวย ทำที่
นางงามจักรวาลเขาจะบอกเธอทำอะไรก็ทำเถอะ
ขอให้มันสวยเออให้มันโตก่อนเดี๋ยว ส่งลูกสาวไปทำจังเลย

ฉันเคยเห็นพ่อแม่หน้าตาดีดีทั้งคู่นะ

ทุกวันนี้เก็บตังค์เพื่อส่งลูกไปเกาหลี

นี่เลยค่ะโลกโสพิน

บอกว่าจับความลับของสตรีได้ว่าพวกเธอทั้งหลาย
มักชอบใส่สีแดงเมื่อยามที่ตัวเอง

สีเลือดหมูพูดไม่ได้ต้องมารูน

ฉันจะบอกให้นะไอ้เรื่องสีเนี่ยนะ

ให้ตายโหงตายชักเลยเนี่ยทั้งหมดทั้งปวง ที่ ผีนะตายโหง ตายชัก

ที่มันเอามาใช้เธอเข้าใจคำ
ไหมมันก็คือต้องใช้ใน
ในคำของฝรั่ง
ทั้งหมดทั้งปวงเลยเพราะว่าคนไทยเนี่ย

เดี๋ยวหนูจะเอามาให้พี่ดูว่าเราได้กำหนดมาบ้าง

เรามีสีแดงชาติมีพี่
แต่ว่าถ้าความละเอียดอ่อนฝรั่งเหมือนตา

คาเมลเขาก็เรียกสีน้ำตาล

เมลด้วยคาเมลคือสีอูด
เขาก็เรียกว่าเป็นแบบสีคาเมล
คือมีหลายเฉดสีมันใช่

Burn sugar อะไรไม่รู้มี แต่คนไทยเรียกน้ำตาลหมด

น้ำตาลอมเหลืองน้ำตาลอมเหลืองจบ

ฟังพอพูดมาดูแล้วมาดูเก๋ได้

อายุ สิบแปดถึงสี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน
ก็เป็นสถิติตามหลักการของเขาเนี่ยนะฮะ

และเมื่อประจำเดือนหมดลงเมื่อไหร่จะใส่สีอะไร
เขาบอกว่าเมื่อได้คำตอบมาก็คือ

แล้วในทฤษฎีสีสีแดงคือสีแห่งความแห่งพลัง

เป็นสีที่ดึงดูดความสนใจจากเพศตรงข้ามด้วย

มึงรีบตอบไปเปล่าคุณ รีบตอบไปไหมจริงๆ

คุณชอบใส่สีผู้หญิงใส่สีขาว

นักเรียน สีขาวสี ไม่ใช่ ชอบชอบเฉย
ดูสะอาดตา ไม่เดี๋ยวก่อนสีสีแดงนี่ดูแรงไป

ชอบได้หมดทุกสี อย่างบางคนเนี่ยใส่สีดำไม่สวยเลยนะ
นักดาราศาสตร์นะค้นพบวิธีวัดแรงดึงดูดของดาวเลิก

การรู้แรงโน้มห่วงที่ผิวพื้น โน้มห่วงอะไร
น้มถ่วง ที่ผิวพื้นบนดาวเลิกดวงในดวงหนึ่งนั้น
จะทำให้เราคำนวณได้ว่าหากเราไปยืนบนดวงดาวดวงนั้นแล้ว
จะมีน้ำหนักเท่าไหร่มากน้อยกันไปสุดแต่ละดวงดาว
ฉันอยู่บนดวงจันทร์ฉันไม่มีน้ำหนักเลยเบาวิวเลย
นั่นไงนะครับซึ่ง ศาสตราจารย์เจมี่แมทธิวนะฮะ ไม่มีแรงโน้มถ่วง
วิทยาลัยบริติชโคลัมเบีย ได้บอกว่านะฮะเป็นความลับนะฮะ
วิธีใหม่นี้ทำให้รู้ว่าดาวเลิกตัวนั้น
ใหญ่และมีความสุขสดใสแค่ไหน

ดาวเคราะห์บริวารมีขนาดอุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ

ก็จะทำให้บอกได้ว่าดาวเคราะห์นั้นเนี่ย
ต้องมีน้ำแล้วก็อาจจะรวมไปถึงสิ่งมีชีวิต
ก็คือถ้ามีน้ำเนี่ยมันจะทำให้เกิดสิ่งมีชีวิต
ก็เป็นพวกแพลงต้อนเป็นพวก
เซลล์เดียวก่อน เซลล์เดียวขึ้นมาอะไรอย่างนี้
ก็กำเนิดโลกก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหม จนเป็นไดโนเสาร์ ถูกต้องนะฮะ อ่าเพราะฉะ

เป็นเป็นเป็นพรามมาเป็นจันทาน

ในช่วงหน้า นี่มันไม่ใช่แค่จันทร์เนี่ย

ในช่วงหน้าใบเตยใบเตยอาสยาม

ต่อสัญญาแล้วหลังจากมีข่าวว่าอาจจะไม่ต่อ

ไม่ต้องมาทำหน้าสงสัยเก็บไว้สงสัยในช่วงหน้า
เดี๋ยวต้องไปถามพ่อฮอนะ
เดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันต่อค่ะ